ในช่วงแรกเรามาดูเหตุการณ์เด่นรอบวันกันก่อนนะครับ

ในวันนี้มีคุณครูสาวคนหนึ่งครับขับรถจากจังหวัดน่าน
จะกลับไปหาพี่สาวที่จังหวัดชนบุรีครับ
ระหว่างทางขับรถตามรถบรรทุกซึ่งขับสายไปสายมาสุดท้าย
ตั้งใจจะขับแซงแต่แซงไม่พ้น
รถบรรทุกสะบัดมาหักหลบแล้วก็ตกถนนไป
แต่ว่าเคราะห์ดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ตำรวจสภ.เมืองแพร่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายแพร่น่านในพื้นที่ตำบลแม่ลายหมู่สองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีขาวตกอยู่ในร่องน้ำข้างทางด้านหน้าและท้ายรถพังเสียหายภายในรถพบนางสาว
ทองอ่อนอายุสามสิบแปดปีคนขับติดอยู่ภายในจึงช่วยออกมา

โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
แต่ช่วงปิดเทอมจึงขับรถจากบ้านที่จังหวัดน่าน

มีรถพ่วงขับอยู่ด้านหน้าสายไปมา
จึงพยายามแซงขึ้นไปแต่ท้ายรถพ่วงก็สะบัด

หนูวิ่งทางฝั่งนู้นค่ะ

ข้างซ้ายสุดเลยใช่ไหม ไม่ค่ะหนูวิ่งขวาค่ะ

หนูแซงแต่เหมือนกับว่า
แล้วก็ชนอย่างเงี้ย แซงเขาแล้วก็

ช่วยกันเข็นรถขึ้นมาจากข้างทาง
เพื่อให้เจ้าของรถส่งเข้าอู่ซ่อมต่อไป
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ริมถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบนางสาวพรพนาเกรดแก้วอายุ สี่สิบหก ปี
คนซ้อนรถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บ
มีแผลฉีกขาดที่บริเวณนิ้วมือ

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกชนได้รับความเสียหายล้มอยู่
แต่ไม่พบรถคู่กรณีอยู่ในที่เกิดเหตุ
จึงรีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกชายที่ขี่อยู่เลนซ้าย
เฉียวชนรถจักรยานยนต์สองแม่ลูกจนเสียหลักล้ม
หลังก่อเหตุคนขับรถกระบะได้เร่งเครื่องขับหลบหนีไปทางสามแยกนาหลวงด้วยความเร็ว
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
พลเมืองดีกระโดดลงไปในคลองชลประธานบริเวณหน้าวัดหนองปันเจียง
ถนนสายแม่แตงแม่ริมในพื้นที่ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริม
เพื่อช่วยเหลือหญิงวัยสิบเก้าปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ถูกรถยนต์ชนแล้วพุ่งตกลงไปในคลอง
ซึ่งขณะช่วยเหลือและอุ้มขึ้นมาบนฝั่ง
พบว่าหญิงสาวคนนี้หมดสติจึงรีบแจ้งกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
เพื่อไปกินข้าวในตัวอำเภอแม่ริมแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถูกรถยนต์ชนจนเสียหลักตกลงไปในคลอง
เพราะดีที่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์จึงรีบเข้าช่วยเหลือ
ส่วนรถยนต์คันก่อเหตุได้เร่งเครื่องขับหลบหนีไป